ส่วนการค้นหาเด็กวัยแปดเดือนที่หายไป
อย่างไร้ร่องรอยตอนนี้ก็ยังคง

แต่มันมีเรื่องแปลกคุณผู้ชม

มีบางสิ่งบางอย่างไปดึงเสื้อ
แล้วไปเกาะคอจังหวัดที่ลงไปอยู่ใต้น้ำด้วย
กู้ภัยหลายคนเจอเช่นเดียวกันคุณผู้ชม
ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมากันก่อน
นะครับทางด้านของนายประกอบศิลามรัฐผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า
ที่บ้านครองท่อแล้วก็มูลนิธิวินวิน
มีการทดลองนำสารสีฟ้าหรือว่าบลูซี
ครับนะโปรยลงไปในน้ำที่แม่เด็กอ้างว่านำร่างของลูกไปทิ้งเอาไว้

ก็จะมีเพียงไฟจากสะพานที่เป็นแสงสว่างไม่มากเท่าไหร่นั้น
โดยเป็นช่วงเวลาที่น้ำลงครับความสูงอาจจะเมตรกว่าเรด้า

จากการทดสอบเนี่ยนะฮะพบว่ากระแสน้ำจากครองท่อ
ไหลออกไปที่บริเวณแม่น้ำท่าจีน
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการโยนวัตถุหนักประมาณสักแปดเก้ากิโลเนี่ย

ก็จะจมอยู่ใต้น้ำมันจะไม่ลอยไปตามน้ำ
ผู้ใหญ่บ้านเขาสันนิษฐานแบบนี้คุณผู้ชมครับ
จากการที่ทดลองทดสอบกันเนี่ย
ถ้าเกิดนำร่างของเด็กไปทิ้งไว้จุดนี้จริงเนี่ยนะ

อาจจะมีสัตว์เลื้อยคานเช่นงูหรือว่าตัวเงินตัวทอง
มาแทะมากัดร่างหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดร่างเนี่ยลอยขึ้นมาอาจจะไปติดกับผักตบชาวาหรือเปล่า
ถูกพัดไปตามกระแสน้ำมันก็เป็นไปได้
แล้วเมื่อร่างเน่าเปื่อยแล้วอาจจะถูกปลาชะโดปลาสวายก็กิน
อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะมันก็หลายวันนะครับ
ทั้งนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ยังไม่เชื่อในคำให้การของแม่เด็กแบบร้อยเปอร์เซ็นต์

ออกมาให้ข้อมูลและชี้ให้มันตรงจุดอีกครั้ง
เพราะตอนนี้ทุกคนเหนื่อยมากกับการค้นหาครับ วันนั้นที่โยนไปแปดโลไม่น่าจะไหลออกไปได้ เพราะว่า เอ่อจากปากคลองแถบเนี้ย
เป็นหญ้าแน่น และตรงปากคลองเป็นหญ้าไซที่แมคโครเกลี่ยขึ้นมา ใช่ พวกนี้มันจะมันจะถึงดิน มันจะถึงดินยกเว้นผักตบไม่ถึงดิน เป็นไปได้ว่าก็คือถ้าช่วงสองสามวันแรกอะ โยนไปมันยังไม่เกิดยังไม่เกิดการเน่ายังไม่เกิดการลอยใช่ไหมครับมันอาจจะยังหนักอยู่อาจหญ้าไซคือเป็นเส้นๆ จะอยู่แต่เกิดหลายๆวันไปแล้ว
เกิดมันเกิดการเน่าลอยขึ้นมา
อาจจะถ้าลอยขึ้นมามันจะออกไปพร้อมผักตบหรือเปล่า

ผู้ใหญ่บ้านยังบอกต่อคุณผู้ชมช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ครับ
มีชาวบ้านไปพบสิ่งมันผิดปกติกลางลำคลอง
มันมีวัตถุบางอย่างลอยอยู่ในน้ำคุณผู้ชม
แล้วมีฝูงปลาไปลุมตอดลุมกินอยู่
ก็เลยประสานนักประดาน้ำไปตรวจสอบ

ว่าตอนนี้ร่างของเด็กนั้นอาจจะถูกกระแสน้ำพัดไป
แล้วก็สัตว์กัดแทะกัดกินหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานนะครับ
ทางด้านของนายพิเชษเอ็มศรีหัวหน้าชุดนักประดาน้ำบอกแบบนี้คุณผู้ชม

ระหว่างนักประดาน้ำลงไปในน้ำค้นหาร่างของเด็กมันมีสิ่งลี้ลับเกิดขึ้น
อันนี้ย้ำนะเป็นความเชื่อสู่บุคคล
ระหว่างดำน้ำอยู่เหมือนมีคนมาดึงเสื้อ
สักพักหนึ่งเอ๊ะเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างมาเกาะคอ
ตอนแรกก็เอ๊ะมันเป็นผักตบชาวาหรือเปล่าเป็นกิ่งมงกิ่งไม้เอามือปัด

เพราะว่ามีนักประดาน้ำอยู่ข้างกันแล้วเจอเหมือนกันทั้งสามคน
เจอเหมือนเกาะคอเจอเหมือนแบบดึงเสื้ออะไรแบบนี้
และจุดนี้คือใกล้ตลิ่งสาราริมน้ำด้วยนะฮะ
ฟังเสียงหัวหน้าชุดนักประดาน้ำหน่อยครับ
ก็ย้ำนะเป็นความเชื่อสู่บุคคล
แต่ว่านักประดาน้ำหลายคนเขาเจอเหมือนกัน
แล้วก็มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมงมต้องหลายวันยังไม่เจออะไรเลย

จากประสบการณ์ในการดำน้ำค้นหาร่างค้นหาศพอะไรแบบนี้เชื่อเหลือ
ว่าถ้าชี้จุดถูกยังไงก็เจอครับ
รัศมีร์มันต้องไม่ไกลกับจุดที่ชี้
ซึ่งครองท่อน้ำมันไหลเอื่อยมันไหลเฉื่อย
จึงเป็นไปได้ที่อาจจะพัดลงแม่น้ำท่าจีนหรือเปล่า
ถูกสัตว์กะแทะหรือว่าไปกัดกินหรือเปล่าอะไรแบบนี้คุณผู้ชม

ทีนี้ก็เลยอยากจะวอนนะให้แม่เด็กออกมาชี้จุดแล้วก็บอกความจริง
เพราะทุกคนเหนื่อยมากแล้วอยากเจอร่างของเด็กนะครับ
จะได้ดำเนินการต่อไปอย่างถูกต้องนะครับ
ก็แทบจะใช้ทุกวิถีทางแล้วนะคะยังไม่เจอเลยนะคะ